ส่วนเรื่องนี้ชุดตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษ
บลราชธานีระดมกำลังถึงกว่าร้อยนายนะคะ
ปูพรมตรวจค้นเนี่ยเก้าจุด
เพื่อจะไปค้นหาผู้ต้องสงสัยที่ไปดวนปืน
หน้าร้านอาหารกึ่งผับกลางเมือง

มันมีทะเบียนตำรวจด้วยที่ใช้ก่อ เหตุนะคะ อ้าว
ชุดปฏิบัติการพิเศษกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม
ร่วมกับชุดปฏิบัติการพิเศษของกองบังคับการตำรวจภูธร
จังหวัดอุบลราชธานีและชุดสืบสวนสภเมืองอุบลราชธานี
ระดมกำลังกันเกือบร้อยนายนะคะ
ปูพรมไปบุคคลบ้านผู้ต้องสงสัยคนสำคัญ
ที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ดวนปืนหน้าร้านอาหารกึ่งผับ
ลานบันเทิงตลาดนิกรธานีอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี

เพื่อจะไปค้นอาวุธที่ใช้ในการยิงกันเนี่ยแหละค่ะ
ก็กระจายกำลังกันเลยนะเก้าจุด
ปฏิบัติการครั้งนี้ตำรวจตรวจค้นทั้งสองฝั่ง

หรือคิงหาดวัดใต้นะคะที่เสียชีวิต

จันทาสัยไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
บ้านพ่อของนายพิวัฒนามสิริหรือโชค
ซึ่งเป็นหัวโจกก่อเหตุเปิดฉากยิงก่อนเนี่ยบ้านก็ปิดเงียบ
จากการสอบถามเพื่อนบ้านบอกว่าไม่มีคนอยู่มาเป็นเดือนแล้วอะค่ะ ส่วนฝั่งแก๊งบ้านขามใหญ่
ค้นบ้านนายพลรัฐพันกว้างหรือแหบ้านขามน้องชายนายโชคธวัฒน์หรือเป็ดบ้านขามที่เสียชีวิต
ก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายนะคะส่วนบ้านนายอภิษฎหมื่นแก้วหรือไบเบิ้ล
ซึ่งเป็นคนต้นเรื่องที่ทำให้เกิดปัญหากับกลุ่มหาดวัดใต้เนี่ยก็ไม่เจอสิ่งผิดกฎหมาย
จากนี้เจ้าหน้าที่ยังไปตรวจค้นจุดต้องสงสัยอื่นอีกค่ะ
ขณะเดียวกันพนักงานสอบสวนก็ขอศาลจังหวัดอุบลราชธานีออกหมายจับตัวผู้ร่วมก่อเหตุ
ครั้งนี้แล้วทั้งสองแก๊งนะคะเพิ่มมาอีกสองคน
คือนายพลรัฐพันกว้างอายุ สามสิบห้า ปีหรือแหบ้านขาม
และนายสมชายศรีหินอายุห้าสิบสี่ปีหรือชายหาดวัดใต้
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นข้อหาเกี่ยวกับอาวุธปืน
แล้วก็ร่วมกันยิงปืนในคืนเกิดเหตุ
โดยผู้ต้องหาทั้งคู่อยู่ในการควบคุมของเจ้าหน้าที่แล้วค่ะ
สำหรับการตรวจยึดอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุตอนนี้
ยึดปืนอัตโนมัติขนาดเก้ามมได้สองกระบอก
ก็ส่งให้ฝ่ายพิสูจน์หลักฐานไปตรวจเกลียวลำกล้องปืน
เทียบกับหัวกระสุนและปลอกกระสุนที่เก็บได้ในที่เกิดเหตุ
เพื่อใช้เป็นหลักฐานดำเนินคดีกับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุต่อไปนะคะ
แหมอุกอาจเลยเนอะมาทะเลาะวิวาทกราดยิงกันนะคะ

เห็นแล้วยิ่งกว่าสงครามกลางเมืองไปอีกนะคะ
หลายคนกลัวมากเลยเหตุการณ์นี้นะคะ